ไปดูเรื่องของความคืบหน้าคดีคุณแตงโมกันหน่อย
วันนี้เนี่ยนะคะห้ามิถุนายนนับไปเนี่ยก็ครบร้อยวันวันนี้แล้ว

เรื่องของคดีเนี่ยตำรวจเตรียมสรุปสำนวนคดีส่งให้อัยการค่ะ
แต่ว่ามีการสรุปสำนวนนะคะอาจจะเกิดจากความประมาท

แต่ว่าคุณแม่พนิดาและทีมงานของสสเต้
เชื่อว่าถูกฆาตกรรมและเตรียมจะเปิดเผยภาพศพสภาพศพของคุณแตงโม

เรื่องนี้ทำให้ทางด้านของทนายความ
อดีตทนายความของคุณแม่ทนายเดชา
ออกมานี่นะคะเตรียมแถลงข่าวดักคอคุณแม่และสสเต้
เรื่องของการเปิดเผยศพเนี่ยทำได้เหรอ?

เรื่องนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์ค่ะ
อดีตทนายความคนที่สองของคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน
แม่ของแตงโมก็พูดถึงกรณีที่
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือว่าสสเต้
เผยว่าสัปดาห์หน้าแม่ของแตงโม
จะนำภาพศพของแตงโมมาเปิดเผยต่อสาธารณชน
เพื่อให้เห็นข้อพิรุธของการเสียชีวิต
ทนายเดชามองว่าเป็นทนายมานาน
ไม่เคยเห็นพ่อแม่หรือว่าครอบครัวไหน

เหมือนเป็นการทำลายแตงโมซ้ำสอง
ซึ่งทำแบบนี้เข้าข่ายการกระทำกระทำการดูหมิน

ผิดกฎหมายอาญาไม่เหมาะสม
หากสภาพ ศพเปลี่ยนเป็น ฆาตกรรม จริงควรเอา ไปเปิด ในชั้นศาลไม่ ควรนำมาแถ ลงข่าว และหาก มีหลักฐานเด็ดจริงๆเปิดที่ศาลนี่นาย อัจฉริยะยังบอกเลยคลิปเคลิป มีหมดเห็นไหมหลักฐานว่าใคร เป็น คนฆ่า ผู้สื่อข่าวบอกให้ มาเปิด นายอัจฉริยะว่าไง
จะมายังจะมาเปิดเลย เออเสี่ยงผิดกฎหมายเสี่ยงเออเป็นการกระ
ทำที่ไม่เหมาะสมยังทำเลยแต่คลิป
ไม่เข้าใจเรื่องกฎหมายขอให้คุยกับทนายอู๋แทน
แต่ยืนยันจะเดินหน้าสู้เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูกสาว
ซึ่งวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะแม่จะไปพบตำรวจไซเบอร์
ตามหมายเรียกในกรณีส่งมือถือให้กับบังแจ๊ก
กรณีส่งมือถือให้กับบังแจ๊กเนี่ยนะคะ
ทำให้เมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลก็ฮือฮาขึ้นมาอีกครั้ง
เนี่ยเป็นการเผยแพร่ภาพคนบนเรือ
แล้วก็นำมาตัดต่อกลายเป็นอันนี้ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยอะ ใช่ มีศีรษะ
พร้อมระบุข้อความว่าได้ข่าวว่ามีกฎหมายใหม่ยังไงก็ไม่รอดนะจ๊ะ
หลอนก่อนนอนโอ้โหคนก็ไปเม้นต์กันเยอะเลยนะคะ
สำหรับโพสต์นี้ที่มาโพสต์ไว้เมื่อตอนสักประมาณ สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนทางด้านของนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินเป็นอดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ
คนนี้นะคะแพทย์คุณหมอท่านนี้ค่ะถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษาคดีแตงโมของสสเต้
แล้วก็มีการตัดต่อภาพใบหน้าของทีมงานสสเต้
ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงหมอพรทิพย์นายอัจฉริยะรวมไปถึงอดีตแฟนของคุณแตงโม
ก็คือคุณแต๊งพงศกรข้อความระบุไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าจนถึงวินาทีนี้ไม่เคยเห็นบุคคลในภาพตัวจริง
ไม่มีเรื่องเงินหรือผลประโยชน์ใดเกี่ยวข้อง
และยังมีทีมงานอีกมากมายที่คอยช่วยเหลือทุกคนคือฮีโร่
อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือว่าความเพิกเฉยปิดบังความเป็นฮีโร่ในตัวคุณ
เราไม่ได้สู้เพื่อแตงโมคนเดียวแต่เราสู้กับการช่อฉน
ของผู้มีอำนาจรัฐและบริวารค่ะ
ส่วนวันนี้ค่ะ ห้า มิถุนายนค่ะ ครบรอบร้อยวันจากการจากไปของแตงโมนะคะ
ทางแฟนคลับของคุณแตงโมเนี่ยค่ะมีการจัดเตรียมตกแต่งสถานที่
จัดกิจกรรมเรียกร้องแตงโมต้องไม่ตายฟรีค่ะ
พร้อมทั้งทำบุญเลี้ยงพระเพลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมนิดานะคะ
ที่บริเวณท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรี

และเมื่อสักครู่นี้สสเต้โพสต์นะคะ

จะเดินทางไปเป็นประธานพิธีทำบุญร้อยวันแตงโมด้วย
ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งตอนสิบโมงด้วยนะคะ
ตัวเขาเองติดภารกิจไม่สามารถไปได้
เอฟซีจากสปปลาวก็มาร่วมไว้อะไรให้กับคุณแตงโมด้วย ค่ะ